วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูไอเดียสุดเจ๋งของครูเต้ยที่เมืองเก่าพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีการผลิตคราฟต์เบียร์จากตอซังข้าวนะคะ
นอกจากได้รสชาติที่อร่อยแล้วยังถือว่าเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม
จากเรื่องของการเผาต่อสั่งข้าวอีกด้วย
ประเทศไทยนะคะถือว่ามีพื้นที่ในการปลูกข้าวประมาณ หกสิบห้า ล้านไร่ค่ะ
หรือว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งประเทศนะคะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการนับได้ว่าจะมีปริมาณฟางข้าว
หรือว่าต่อสั่งข้าวมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับต่อสั่งพืชชนิดอื่นๆนะคะ
เมื่อปริมาณตอซังเยอะๆก็ยิ่งทำให้เกิดการเผาตอซังข้าวเยอะมากขึ้น
จนนำไปสู่การปล่อยก๊าซคาร์บอนจากพื้นดินสู่บรรยากาศ
แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
โดยที่พระนครศรีอยุธยาค่ะมีพื้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ในการทำนาหรือว่าในการปลูกข้าว
ก็เลยทำให้ครูเต้ยดาทินีตามเพิ่ม
ซึ่งครูเต้ยเนี่ยบอกว่าการทำคราฟต์เบียร์จากตอซังข้าวนี้นะคะ
มีกรมส่งเสริมการเกษตรช่วยการันตีเรื่องของดิน
ที่มีการเก็บเกี่ยวใหม่เท่านั้น
แล้วก็มีการผ่านการตรวจในเรื่องของค่าสารตกค้างจากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมด้วย
เพื่อให้ได้รสชาติที่หอมกลิ่นหอมรสชาติดีเป็นเอกลักษณ์ของค้าเปียต่อสั่งข้าว
เน้นความสดชื่นและก็ body ไม่หนักนะคะ
การทำคราฟต์เบียร์ค่ะใช้วิธีการในการคั่วตอซังข้าวจนหอม
นำมาต้มเปลี่ยนแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลจนได้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
ภายใต้คอนเซปต์นำสิ่งที่ไร้สร้างนำสิ่งที่เป็นการสร้างปัญหาในชุมชนมาเป็นรายได้
นำสิ่งที่เป็นปัญหามาสร้างความยั่งยืนนะคะ
ด้วยการผลิตที่มีการอาศัยวิทยาศาสตร์ แล้วก็วัตถุดิบทางธรรมชาติมาผสมผสานกันอย่างลงตัว
เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการในการสร้างรายได้ให้คนในชุมชน พร้อมกับเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมไปในตัวอีกด้วยค่ะ